เป็นการค้นพบแมวดาว
แต่ว่าแมวดาวถูกรถชนนะค่ะ

จะถูกรถชนนะคะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะครับ

อำเภอพร้าวค่ะโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก

ที่ขับรถอยู่บนถนนสายเชียงใหม่
พร้าวสองข้างทางเป็นป่าเขา

คล้ายเสือดาวถูกรถชน

ใกล้ช่วงแรกๆนะคะก็จอดดูอยู่ห่างๆ

แล้วก็คาดว่าจะถูกรถเฉียวชนนะคะ

เข้าไปในป่าข้างทางเพราะเกรงว่า
รถคันอื่นจะมาชนซ้ำค่ะ

ส่วนมากแมวจำพวกนี้จะอาศัยอยู่ในป่าลึก

มาจากป่านะคะ มาหาอาหารแล้วก็แหล่งน้ำเมื่อเดินข้ามถนนอาจจะถูกรถของชาวบ้านเฉี่ยวชนจนได้รับบาดเจ็บ แล้วก็มีการชื่นชมผู้ที่ช่วยเหลือแมวดาวตัวดังกล่าวด้วยค่ะ ครับ
สรุปว่าเป็นแมวดาว
มีลายคล้ายลายเมฆตัวนี้

ให้เขากลับได้คืนสู่ป่าต่อไปนะครับ